มนแคนแก่นคุณนั่นเองนะที่วันนี้ถือเลิกดีชวนสมาชิกในวงนะ
พร้อมด้วยแฟนคลับมากมายหลายคนเลยค่ะ
ก็ได้นำข้าวสารข้าวเหนียวที่เจ้าตัวแล้วก็ครอบครัวนะ
ลงมือทำเองตั้งแต่ดำนา
จนถึงการเกี่ยวข้าวแล้วก็สีข้าวเองอีกด้วยค่ะ
นำไปถวายพระอาจารย์บุญชวนธรรมโคสโกค่ะ
เจ้าอาวาสวัดป่าวังน้ำทิพย์จังหวัดยะโสธรนะคะ
ซึ่งเป็นพระอาจารย์ที่เคยให้การอุปถัมภ์ตั้งแต่นักร้องหนุ่มยังเป็นเด็กอยู่ค่ะ
ซึ่งหนุ่มมนแคนนะคะให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมากเลยด้วย
นอกจากนี้นะคะเจ้าตัวยังได้นำผ้าห่มแล้วก็เสื้อกันหนาว
แจกให้กับชาวบ้านที่อยู่ในถิ่นธุรกันดาล
ริมแม่น้ำโขงจังหวัดอุบลราชธานีอีกด้วยนะคะ

แล้วก็สนุกสนานมากมายเลยค่ะ